ท่านผู้ชมรอติดตามข่าวสารเรื่องการเลือกตั้งผ่านทางไทยรัฐทีวีได้นะ
เดี๋ยวเราจะมีดีเบตด้วยนะครับในช่วงของการหาเสียงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

วันนี้หลายภาคการเมืองก็ยังคงลงพื้นที่กันอยู่
ขณะที่กรกตคาดการณ์ว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าครั้งนี้
มากกว่าสองล้านคนนะครับ
วันนี้นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
กล่าวถึงการเปิดให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
ทั้งในเขตและนอกเขตและนอกราชอาณาจักรได้นะครับ
ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะท่านเข้าไปได้แล้วนะครับ
เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์คนไทย ดอท คอม นะครับ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมียอดผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
ในครั้งนี้มากกว่าสองล้านคน
ถ้าเผื่อท่านจะไปในประเทศไหนก็ตามเนี่ย
ส่วนการเลือกตั้งนอกเขต
นอกเขตก็ท่านก็ยื่น ทางอินเทอร์เน็ตได้เช่นกัน
การไปตรวจสอบว่าท่านจะต้องไปยื่นนอกเขตล่วงหน้าที่ไหน
ส่วนท่านจะต้องเลือกตั้งในเขตของท่านเองล่วงหน้า
วิธีการก็คือท่านต้องไปยื่นที่เขตนั้นด้วยตัวเอง
หรือท่านยื่นทางปรายศนีย์นะครับ
บางคนบอกเข้าไปแล้วเว็บล่มเข้าไม่ได้
กรกตบอกว่าใจเย็นนะฮะเขาเปิดให้ลงทะเบียน
ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้ถึงสิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับ
บางรายก็เจอปัญหาเด้งออกมาจากระบบบ้าง
ก็เพราะว่าเข้าไปใช้กันเยอะเดี๋ยวทยอยกันแล้วกันนะครับ
ส่วนเรื่องการหาเสียงของพักการเมืองโดยเฉพาะในเขตพื้นที่กรุงเทพนะครับ
กรกตเตรียมประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือ
เรื่องการกำหนดจุดปิดป้ายหาเสียงเลือกตั้งทั้งสามสิบเขตของกรุงเทพ
ส่วนการใช้สื่อสังคมออนไลน์ของว่าที่ผู้สมัครสอสอและพรรคการเมือง
ขณะนี้แต่ละพักก็ทยอยเข้ามาแจ้งวิธีการและช่องทางการหาเสียงอยู่นะครับ
ซึ่งกรกตบอกว่าก็สามารถแจ้งมาได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ
เพราะว่าท่านต้องบอกกรกตเขาว่าตัวผู้สมัครคนนี้
จะได้ตรวจสอบกันได้ถูกต้องว่าใครทำถูกทำผิดหรือว่าถูกกันแกล้งกันอย่างไร
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของพักการเมืองกันหน่อยนะคะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
ติวเข้มผู้สมัครสอสอค่ะก็เน้นย้ำทุกคนให้อาสาตัวเข้าไปทำงาน
แก้ปัญหาเศรษฐกิจเพื่อให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ
การเลือกตั้งครั้งนี้พักเพื่อไทยบอกว่า
จะส่งผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขตไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ คนจากทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ คน
ส่วนผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อส่งครบทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะ
ส่วนพักประชาธิปัตย์ค่ะนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพัก
ก็พูดถึงความพร้อมในการส่งผู้สมัครสอสอสู้ศึกเลือกตั้งในครั้งนี้
ซึ่งก็บอกว่าจะได้ข้อสรุปในส่วนของสสบัญชีรายชื่อ หนึ่ง กุมภาพันธ์
เช่นเดียวกับบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีก็จะได้ข้อสรุปในวันเดียวกันค่ะ
ครับ ส่วนพรรคชาติพัฒนานะครับวันนี้เปิดตัวว่าที่สสกรุงเทพนะฮะ
บอกว่าจะส่งครบทั้งสามสิบเขตนะครับพร้อมกับชูนโยบาย
ทำให้กรุงเทพเป็นเมืองมหานครเมืองแห่งการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ
การแนะนำตัวก็ต้องสร้างสีสันเพื่อเรียกความสนใจจากคนกรุงเทพนะฮะ
เป็นแบบไหนเดี๋ยวท่านลองชมดูนะครับ
วิวเยาวภาปุระพลชัยนะคะ ว่าที่ผู้สมัครเขต ยี่สิบแปด บางเขน

ต้องมีลีลาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เหมือนประกวดมิสอะไรสักอย่างอะ